สิ่งนี้เราเต็มที่มากๆแล้วถูกคิดในกระบวนการต่างๆมาแล้วอะไร
ถ้าเกิดว่าจริงทุกอย่างมันเป็นศิลปะ
คือหนูไม่ได้มายืนแก้ผ้าแล้วก็เออดูนี่ศิลปะไม่ใช่
เพราะว่าเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเนาะเราเราก็แบบไม่ได้อยากไปโป๊สุดๆ
ต่อหน้าคนดูขนาดนั้นแล้วก็ในชีวิตประจำวัน
โบก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนั้นไปสถานที่ราชการหรือไปเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเหนือความคาดหมายมากๆค่ะ
โบไม่เคยโบไม่เคยวาดฝันว่าตัวเองจะได้มีคอนเสิร์ตของตัวเอง
คือถ้าให้พูดจริงๆโบเป็นคนแบบว่าไม่ได้มั่นใจขนาดที่จะแบบต้องจัดอะไรที่แบบงานใหญ่ๆแล้วเป็นงานที่เป็นของเราจริงๆอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าก็มีความกดดันตัวเองสูง แล้วก็อยากให้มันออกมาแบบทัชผู้ชมที่สุดโดยที่เป็นตัวเองอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
มันมีช็อตกลั้นน้ำตาเยอะเลยเหมือนกัน

แต่เราก็ทำให้พี่กระเทยน้ำตาแตกกันได้

คือคิดไว้อยู่แล้วไหมว่าจะต้องมีซีนนี้เกิดขึ้นสำหรับเรา
ตอนแรกจริงๆคิดว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าจริง ๆ เป็นคนแบบว่า จริง ๆ เป็นคนแบบว่าถ้าร้องเพลงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนของการทำงาน
แต่จริงก็ต้องยอมรับว่าหนูก็เป็นคนใช้อารมณ์ร่วมในการทำงานเหมือนกัน
ไม่ได้หมายถึงหนูวีนนะแต่หนูหมายถึงว่าหนูใช้อารมณ์ของตัวเองสร้างผลงานขึ้นมา
แล้วเวลาร้องอะบางทีมันก็หยุดไม่ได้ที่มันจะมีอารมณ์นี้ขึ้นมาว่าแบบ
เฮ้ยนี่เราอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆเหรอนี่เวทีนี้เป็นของเราจริงๆแล้วทุกคนมาเพื่อดูเรา
ในระหว่างร้องก็ไม่หยุดคิดเลยอะคิดเรื่องนี้ตลอดแล้วก็ภูมิใจแล้วก็
ตอนแรกว่าจะยังไงก็ห้ามร้องอะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้ำตาไหลแล้วมันเลอะ
แล้วมันแบบมันมันไม่สวย เราแต่งหน้ามาแปดชั่วโมงไม่ได้ อย่าง
อย่างวันนั้นที่อินยิ่งกว่าเพลงก็คือบรรยากาศจากแฟนๆที่มา
ใช่ค่ะ คือมันโอ้โหรู้สึกว่าชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วจริงๆที่support เราวันนั้น
ที่แบบเกิดมาแล้วเราได้รับสิ่งนี้จากแฟนๆนะคะ
หลังเวทีหลังจากที่จบไปแล้ว มันมีความรู้สึกยังไงบ้างครับมัน

มันจบไปด้วยมันเริ่มต้นด้วยความวุ่นวาย
สุดๆแบบว่าเปลี่ยนชุดแบบเปลี่ยนกันแล้วทุกคนแบบทำงานเต็มที่มาก
ทั้งแสงสีเสียงรวมถึงแบบสไตล์ลงสไตลิสต์
แต่ละคนคือเบื้องหลังคือมันมากจริง ๆ เพราะว่ามันต้องเป็นการทำงานร่วมกัน
แล้วก็ต้องมีเรื่องส่วนตัวหลาย ๆ อย่างที่แบบเป็นปัญหาสุขภาพที่แบบเขาก็ต้องควบคุม
เราก็ต้องควบคุมเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

สำหรับโบกี้เองความพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ เอ่
จริงๆ ถ้าโบตอบโบก็คิดว่าร้อยไหมอะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ตอบตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ว่าพอใจอย่างมาก ในชีวิต ใจเรา
สมแบบได้ดั่งใจความลานตาที่ตั้งใจไหม จริงๆจ
จริงหนูตั้งใจทำงานอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะไรไว้เลยว่าว่าจะต้องมีผลตอบรับยังไง
เพราะว่าหนูไม่กล้าวางหรือฝันอะไรไว้เลยเพราะว่ากลัวฝันไปแล้วมัน
ก็เลยแบบไม่หวังอะไรเลย ก็คือหวังแค่ว่างานจะเสร็จตามที่เราต้องการ
แล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่มาฟังจริงๆ เพราะว่าเรา ไม่ได้คิดในแง่ว่าเราต้องเป็นยังไง
แต่เราคิดในแง่ว่าคนฟังอยากฟังอะไรจากเราด้วยค่ะ แต่หลังจากที่คอนเสิร์ตจบไปดราม่าไม่จบค่ะมี เรื่องดรา ม่าเรื่อง เรื่องเรื่อง ชุดของ เรา ก็ มีตาม มา หลายๆอย่าง เอ่อดราม่าชุดใช่ไหมคะ จริง ๆจริงๆก็ ต่างความคิดเห็นก็ หนูก็ไม่รู้หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ชุดเนี่ยมันไม่ใช่แต่งแบบสักแต่ฉันจะโป๊จะโป๊อะมันมองข้ามความโป๊หรืออะไรงั้น เออโบอยากจะบอกอะไรบ้าง
ไปแล้วหนูมองสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นศิลปะ
แล้วทุกขั้นตอนของกระบวนการคิดอะ
มันถูกคิดมาแล้วอย่างถี่ถ้วนสุด

ในเรื่องของลักษณะในการใส่แล้วก็ถอดสะดวกบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หนูหนูโอเคนะที่ที่แบบจะมีการ
ความเห็นมีทั้งชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็

แสดงว่าเตรียมใจในการรับดราม่าในครั้งนี้มาไว้ไว้ ไม่

เพราะว่าเรารู้เจตนาของเราดีว่า
ว่าสิ่งที่เราสรรสร้างมาแล้วก็ฝึกซ้อมกับมันเนี่ย
ขนาดชุดเนี่ยยังต้องซ้อมในการใส่หรือถอด

เวลาใส่ชุดเรามีแบบบางเพลงใส่แค่
ต้องถอด หนึ่ง วินาที บางเพลงต้องถอด สาม วินาที

มันคือถูกกระบวนการคิด

ให้คนดูดูมาแล้ว เพราะฉะนั้น เอ่อ ใครดราม่า เชิญค่ะ ค่ะ หนูไม่ค่อยนอยนะ หนูรู้สึกว่า หนูถ้านอยหนูรู้สึกหนูจะนอยกับความผิดที่หนูคิดไว้แล้วว่า สิ่งนี้เราทำไม่เต็มที่อะแต่ว่าสิ่งนี้เราเต็มมันมันไม่บั่นทอนเราใช่ไหม มีนอยไหมตอนนั้น
ใครดราม่า
ค่ะก็จริงๆจริงๆต้นตอความคิดเอาจริงในความในความยุ่งยากของทุกคนเนี่ยแหละมันเกิดจากหนูเอง หนูเป็นคนแบบว่าอยากให้ถอดชุดระหว่างเพลงเพื่อแบบ

ถอดได้เลยแต่ยังสวยอยู่ใส่ทับมันหลายๆชั้นแล้วก็ถอดทีละอันเพื่อ
คนจะได้เห็นตั้งแต่ลุคที่มันสง่างาม ลุคกลางๆ แบบมีความแบบมีความ glam จนถึง
โป๊เหรอ เอ่อ จริงๆก็มีการ save ในทุกขั้นตอนของชุดนะคะว่าเอ่อจุดไหนที่มัน ตอนที่ ใส่ตอนที่ใส่แล้ว

จะโชว์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีการคิดอย่างถี่ถ้วนมาแล้วค่ะ
แล้วก็ถามว่าโป๊ไปไหม
จริงหนูว่าเรื่องเสื้อผ้ามันเป็นการเคารพในสิทธิส่วนบุคคล
ถ้าเราแต่งตัวอย่างที่ไต่ตองมาแล้ว
แล้วก็ แต่งตัวแบบที่มีกาลเทศะในแต่ละพื้นที่อะ
อันนี้หนูว่ามันเป็นสิ่งที่ ปกติของสังคม

แล้วก็ นั่นแหละ
คิดว่าคิดว่าคนเราอะ
ควรเคารพในการ แต่งตัวแล้วก็การตัดสินใจของผู้อื่น
เพราะว่า คนเราบางทีแบบว่า
เสื้อเนี่ยเราใส่เสื้อเหมือนกันใส่กางเกงเหมือนกันใส่รองเท้าเหมือนกัน
แต่ทำไมคนอื่นมองว่าเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย

ก็ขอบคุณในทุกความคิดเห็นค่ะ
นั่นแหละเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าคิดเอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ โอเครับได้
ถ้าจะมีถ้าจะมีคนวิจารณ์หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
เรารู้เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ประมาณนั้น

แบบว่าที่เขามาเมนมันก็มีคอมเมนต์หลาย ๆ ด้านมาอะไรอย่างเงี้ย เออ

เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องเรื่องนี้ค่อนข้างแบบ
โบค่อนข้างโอเคมากๆแล้ว เพราะว่าโบคิดว่า
เป็นสิ่งที่ตั้งใจโคตรๆในการที่จะคิดขั้นตอนนี้มาแล้ว

เราก็แบบไม่ได้อยากไปโป๊สุดๆต่อหน้าคนดูขนาดนั้น
แล้วก็ในชีวิตประจำวันโบก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนั้น
ไปสถานที่ราชการหรือไปเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่คิดว่า
คิดว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
เหมือนเราก็ออกมาตอบกับ หลายคน ตอบกลับ
จริงๆจริงๆไม่ไม่ได้ตั้งใจจะจะตอบตอบแบบนั้น

มันเป็นมันเป็นตอนนั้นโบคือเหมือนโบกะจะทำคลิปที่แบบว่า
ว่าจะเป็นเสียงเรื่องชุดเรื่องสไตลิสต์หรือว่าเรื่องเวทีเรื่อง stage
หรือว่าเรื่องทุกเรื่องที่ดีไซน์เกี่ยวกับคอนเสิร์ตมา
เพราะว่าโบคิดว่าเบื้องหลังอะโบเป็นคนชอบถ่ายทุกอย่างไว้อยู่แล้ว แล้วก
ก็พอมันมีดราม่าเรื่องชุดพอดีแล้วโบก็ทำคลิปอันนั้นไว้พอดี

หนูเก็บฟุตทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่ประชุม

ใช่ค่ะทุก ทุกวิถีทางที่จะ ทำได้เลย อืม มัน มันพูดว่าอะไรอะโบ เขาอ่าน อ่านอ่าน ปาก อ่านเรา คลิปอ่านปาก แต่ชาวเน็ตเขาเก่งนะเขาอ่านเขาอ่านปาก เก่ง มากเลย อ๋อหมาย ถึงคลิปคลิปไหนคะ ทำไมพี่ไม่ไปดูคลิปที่มันอธิบายว่า
ลาสามวินาที แฟนๆเขาก็แบบว่าอยากรู้ว่าเราอะติดพูดว่าอะไร ไฮไลท์ ไหนลองทำ ปากให้พี่ดูหน่อย อะ มันไฮไลท์ ไงอย่างนั้นน่ะ มันไฮ ไลท์เลย อ๋ อค่ะ คืออะไร อ๋อ อ๋อมันมันยังไงครับ โอเ คอันนั้นจริงๆไม่ไม่ไม่ได้เป็นด่าใครนะคะ อันนั้นจริงๆเหมือนเป็นเป็นมีมเพราะว่าเหมือนเพื่อนจะถ่ายเออ
แล้วกำลังถ่ายแบบกำลังถ่ายโบสวยๆพอดี

แต่ว่าในเมื่อมันแต่ในเมื่อมันอยู่ในจุดที่

เราก็เราก็ไม่ได้หยาบคายแบบออกสื่อ
อ่า เพราะฉะนั้นเสียงที่มันควรจะได้ยินมันก็ไม่ต้องได้ยินก็ได้
มันก็เป็นแค่ภาพที่ให้คนจินตนาการต่อกันเอง